มาดูเรื่องนี้เขาถามกันว่านี่หรือคือคำพูดของครู
เพราะว่ามีลูกศิษย์ผู้ชายคนหนึ่งนะครับ
ถึงกับเดือดสุดเลยแล้วก็โพสต์เรื่องนี้ออกมาในโลกโซเชียล
แฉแชทไลน์ข้อความที่คุยกับครู
หลังจากที่เขาเองขอลาป่วยเลื่อนวันไปแก้เกรดศูนย์ในวิชาที่ไม่ผ่าน
แต่ครูพิมพ์ข้อความตอบกลับมาด้วยข้อความหยาบคาย
นี่ฮะให้คุณผู้ชมดูนะฮะแต่ว่าเราก็ต้องเซ็นเซอร์คนที่เป็นอะไรนะเจ้าของแชทไว้หน่อยหนึ่งนะครับ
เป็นภาพแชทการสนทนาระหว่างนักเรียนชายกับคุณครู
เนื้อหาส่วนหนึ่งในแชทคือนักเรียนได้แจ้งคุณครูผ่านทางไลน์ไป
ข้อความบอกว่าครูครับผมไม่ได้ไปผมป่วยแม่โทรไปแล้วครับ
คุณครูไม่รับสายพรุ่งนี้ผมจะไปส่งงานเลยครับ
แต่ครูเนี่ยตอบกลับมาว่ายังไงรู้ไหมคุณ ต่อต่ออะไรก็รู้กันอยู่นะฮะ
ต่ออีกแล้วอย่างเราเนี่ยมันโกหกเป็นนิสัยนะและยังมีข้อความในเชิงดูหมินลูกศิษย์อีกนะฮะ
เช่นที่ไม่สบายน่ะคือเล่นยาหนักไปหน่อยหรือไง เนี่ยครูตอบมาแบบนี้
นักเรียนชายคนนี้แคปแชทสนทนานี้มาโพสต์ใน เฟซบุ๊ค พร้อมระบุข้อความว่า
นี่หรือคือคำพูดครูสมควรเหรอครับถึงผมจะเคยทำผิดทำไม่ดีมา
แต่คนเป็นครูก็ควรจะให้โอกาสคนที่คิดกลับตัวไหมครับไม่ใช่มาพูดดูถูกกันแบบนี้
ครูควรมีหน้าที่ช่วยเหลือหรือให้กำลังใจเด็กไม่ควรมาใช้อารมณ์
คุณมีจัญญบันความเป็นครูอยู่หรือเปล่าแล้วก็โรงเรียนชื่อดังในจังหวัดสุโขทัย
แต่กลับปล่อยให้มีบุคลากรประพฤติแบบนี้นี่หรือคือคำพูดครูนะครับ
เป็นเรื่องต่างกัน เป็นเรื่องที่มีมุมมองที่ต่างกันเหมือนกันนะครับ
ก็ทีมข่าวไปพูดคุยกับนักเรียนชายคนโพสต์เนี่ยเขาชื่อว่าน้องบอสนะครับ
บอสได้เล่าว่าที่โพสต์ลงไปนั้นเป็นเรื่องจริงเนื่องจากเขาเรียนแล้วเขาติดศูนย์
ก็สอบไม่ผ่านสักวิชาหนึ่งก็ต้องไปเรียนปรับเกรด
แต่ในวันเกิดเหตุคือเขาก็ป่วยจริงนะครับจึงโทรไปหาครูเพื่อจะลาป่วย
แต่ครูไม่รับสายเลยก็เลยไลน์ไปบอกแทนแล้วแล้วครูก็ตอบมาตามที่เขาโพสต์ไว้แหละครับ
หลังจากนั้นมีคนโทรมาบอกให้ลบโพสต์ดังกล่าวทิ้งแต่ตัวเขาเองตัวน้องเขาเอง
ก็ยืนยันว่าจะไม่ลบนะเพราะว่าครูเขียนแบบนี้มาจริงนะครับ

อยากให้รู้ความจริงเขาว่ามันเป็นยังไงว่า
ครูบอกผมว่าอย่างนี้
ผมพูดดีกับครูแล้วครูก็ตอบกลับมาอย่างนี้ครับ

ครูก็ควรจะให้ควรจะพูดดีกับเด็กครับ
ไม่ควรพูดใช้วาจาอย่างนี้ครับ

ทีมข่าวของเราก็ไปที่โรงเรียนนะครับ
ไปพูดคุยกับผู้มนวยการโรงเรียนแห่งนี้

ทราบว่าเรื่องทั้งหมดเกิดขึ้นจากเด็กนักเรียนติดศูนย์

แต่เด็กผิดนัดครูหลายครั้งแล้วนะครับ
ครั้งนี้ก็เลยเกิดเหตุการณ์ถกเถียงกันอยู่ในไลน์นั้นนะฮะ

แล้วก็ต้องดูแลในเรื่องการเรียนของเด็กคนนี้ด้วยนะครับ
ส่วนการพูดจาและแสดงทัศนคติของครูบาอาจารย์นั้น

ก็ต้องว่าไปตามกระบวนการแล้วครับ
โดยทางโรงเรียนจะแก้ไขเรื่องนี้ให้ดีที่สุด
คือความเป็นครูนอกจากหลักทางวิชาการแล้ว
มันก็ต้องมีเรื่องของจริยธรรมความเป็นครูนะคุณนะ
ทุกอาชีพแหละต้องมีเรื่องของจริยธรรมในการทำอาชีพนะครับ
ล่าสุดผู้สื่อข่าวได้โทรศัพท์ไปติดตามความคืบหน้าเรื่องนี้จากน้องบอสนะฮะ
บอสซึ่งเป็นลูกศิษย์ก็ให้ข้อมูลมาบอกว่า
เรื่องต้นทางโรงเรียนได้ออกใบรับรองให้แล้ว
หลังจากนี้ก็จะนำไปสมัครเรียน
เพื่อเข้าศึกษาต่อในระดับปริญญาตรีนะครับ
มหาวิทยาลัยราชพัฒน์พิบูลสงครามจังหวัดพิษณุโลกนะครับ

เหลือเพียงแค่ไปจ่ายค่าเทอมอย่างเดียว

แสดงว่าเรื่องแก้เกรดอะไรนะเขาคงเคลียร์กันแล้วนะ
จึงมีวุฒิการศึกษาออกมาได้แล้วไงคุณ

เรื่องนี้มันกลายเป็นข่าวโด่งดังไป

น้องบอสตอบว่าตัวบอสเองและครอบครัวเนี่ย

ยังรอทางโรงเรียนติดต่อมาอีกครั้ง
ซึ่งถ้าจะให้เข้าไปพูดคุยกับคุณครู
ก็พร้อมที่จะไปเคลียร์ใจกัน
ระหว่างลูกศิษย์กับครูนะครับ